เรื่องนี้ครับเราก็พูดกันต่อเลยแล้วกันสำหรับข่าวนี้
ได้ไปพูดคุยกับคุณพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลในฝ่ายต่างประเทศ

คุณอาทิตย์ก็บอกนะครับว่าคืออยากจะคิดการแข่งขันให้เกิดประโยชนกับทีมไทยมากที่สุด
ก็ล้วนเป็นทีมที่มีระดับโลกสูงทั้งหมดเลย
แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่ลูกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในอันดับโลกนะครับ
ทีมอยู่ในกลุ่มท็อปร้อยถ้าไม่นับทีมไทย
คือไทยอายุอันดับโลกต่ำที่สุด
คือมันเป็นประโยชน์กับเราไงคือเราเป็นเจ้าภาพอันดับต่ำสุด
ต้องเลือกทีมที่ดีกว่ามาอุ่นเพื่อสร้างประโยชน์นะครับ
แล้วก็ในครั้งนี้ครับอย่างที่เรียนให้ทราบกัน

สตาร์ของโซโลวาเกียเราเคยพูดไปแล้วเหมือนกันนะครับ
เนี่ยก็เป็นตัวชูโรงจากทั้งสองชาติ
คุณปาทิศก็บอกว่าระบุไว้เลยว่าแต่ละทีมนะครับ
เพราะว่าไม่งั้นนะครับจะมีโทษปรับไปถึงต้นสังกัดของนักเตะ
ให้แฟนมั่นใจว่าจะมีสตาร์ดังระดับโลกมาร่วมกัน

ครับก็เป็นการทำงานที่เราต้องเตรียมตัวล่วงหน้า
ซึ่งเราจะได้ทีมที่ดีที่สุดนะครับของนักเตะที่ดีที่สุดของทีมชาตินั้นๆ
ก็มีการติดต่อกันไว้ล่วงหน้า ซึ่งสามทีมก็ครบแล้ว
ซึ่งปีนี้เราก็เลยคิดว่างั้นเราลองหาทีมจาก สาม ทวีปนะครับมาเป็นแขกรับเชิญ
ซึ่งเราก็ติดต่อได้ทั้งสามทีม

ครับก็น่าติดตามนะครับสำหรับศึกนี้เพราะว่าได้ประโยชน์กับทีมไทย
แล้วก็เป็นประโยชน์กับแฟนฟุตบอลด้วย

และที่สำคัญนะครับถ้ามีโอกาสไปก่อตีของสนามเถอะ
เตะระดับโลกแบบนี้เนี่ยคือเราแต่ก่อนใช้เงินเยอะมากในการจ้างทีมมา
แต่ว่าครั้งนี้ด้วยทีมชาติไทยเราก็มีสมาคมฟุตบอลที่ดีในการเตรียมงานด้วย
ก็ได้ติดต่อล่วงหน้าไปทำให้เราได้ประโยชน์มาก
คือนักเตะแต่ละคนนี่ก็คือแบบดาวดังระดับโลกนะ
ไม่ใช่ว่าจะมาแข่งขันเมืองไทยง่าย
หรือแม้กระทั่งการที่เราเอาสโมสร
แข่งบางทีนักเตะระดับโลกพวกนี้ก็ไม่ได้ตามมา
ที่จะต้องให้นักเตะมาแข่งในช่วงปฏิทินฟีฟาเดย์

แต่เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า
เขาก็ทำให้ได้แต่ว่าสีสันการแข่งขัน
มันก็จะตกมาถึงคุณภาพในเกม
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่น่าติดปัญหาแล้ว
ถ้าคุณมาทิศยืนยันแบบนี้นะครับได้ดูของดีกันแน่นอน

จะมีอีกสองช่วงก็คือช่วงปลายเดือนพฤษภาคม

คาดว่าจะมีอุ่นกับทีมที่ได้ไปเล่นบอลโลกหนึ่งเกม
แน่ที่ไปรอบสุดท้ายนะจะมีหนึ่งเกมแล้ว
คือเขาก็จะมาเล่นกับไทยก่อนก่อนที่จะไปเล่นฟุตบอลโลก
ใช่เราก็จะบุกไปหาเขานั่นแหละสองเกมนะครับที่ต่างแดน
แล้วก็ช่วงเดือนกันยายนนะครับจะมีสองเกม
ก็คาดว่าจะเจรจากับทีมระดับโลกเหมือนกัน
น่าจะส่งผลดีกับทีมชาติไทยนะครับ
ทีนี้ไปฟังเสียงของคุณพาทิศหน่อยดีกว่า

เจอนักเตะสตาร์ระดับโลกแน่นอน
นั่นคือเงื่อนไขแรกเลยด้วยซ้ำไป
ที่เราจะพูดคุยกับทั้งทางเอเย่นของสมาคมนั้นๆ
ของทีมชาตินั้นแล้วก็ตัวสมาคมที่เราติดต่อด้วย

แล้วก็เพื่อยกระดับการแข่งขัน
ซึ่งสมาคมฟุตบอลแต่ละประเทศเนี่ยที่เราติดต่อ
เขาก็แฮปปี้แล้วก็อยากจะส่งนักเตะที่ดีที่สุด
ซึ่งอย่างของสโลวาเกียเนี่ยแน่นอนกัปตันทีมคือ
ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นตัวชูโรงของทางสโลวาเกีย
ที่จะเรียกนักเตะที่ดีที่สุดมาทำหน้าที่
จดใส่ปฏิทินนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ปลายเดือนมีนาคมนี้แล้ว

ปีก่อนหน้านี้มาช่วงกรกฎาช่วงสิงหา
แต่ว่าครั้งนี้เรากลับมาจัดในช่วงที่ควรจะเป็นนะครับ

หวังว่าแฟนจะให้การตอบรับกับรายการนี้นะครับ